มาต่อกันที่เรื่องของปลากระป๋องเมื่อวานนี้

เปิดภาพจากโซเชียลมีเดียให้ดูปลากระป๋อง
ที่กลืนน้ำลายคือไม่กล้ากิน

ลักษณะที่เขาพบอยู่ในปลากระป๋องก็คือ

ปล้อง หลายสิบปล้อง เป็นปล้อง

ใช่ค่ะซึ่งทำให้ผู้ผลิตปลากระป๋องยี่ห้อหนึ่ง

ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยค่ะ

เขาบอกว่าอาจจะมีลักษณะคล้ายกิ้งกือ

แต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า
ที่ชาวบ้านตำบลห้วยยุงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่พบ
หลังจากที่ซื้อปลากระป๋องยี่ห้อหนึ่งในร้านขายของชำ
แล้วก็เตรียมไปทำข้าวผัดปลากระป๋อง
แต่กลับพบสิ่งแปลกปลอมภายในนะคะ
เพื่อนบ้านมีความเห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นซากกิ้งกือค่ะ
ซึ่งนางกาญจนาปานศรีอายุ ยี่สิบ ปีบอกว่า
ซากชิ้นส่วนที่พบลักษณะเป็นแว่นกลมๆประมาณสิบท่อนเรียงต่อกัน
เมื่อใช้ช้อนซ่อมเขียดูจะพบว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความเหนียว
ซึ่งตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นปลา
แต่พอเขียดูแล้วแยกกันดูเอ๊ะเป็นกิ้งกือหรือเปล่า

ใช่ค่ะปกติแล้วเราเทมาเราก็

หลังเกิดเหตุได้นำปลากระป๋องไปให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดกระบี่
ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคได้ดูนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เก็บชิ้นส่วนและก็ปลาเอาไว้
พร้อมแจ้งไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตตามที่ระบุข้างกระป๋อง

ล่าสุดบริษัทผลิตปลากระผลิตปลากระป๋องชนิดนี้นะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อที่จริงค่ะ
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ นะครับอ่าเรื่องของอาหารการกินก็ตรวจสอบกันหน่อยนะช่วงนี้ คุณแม่ครัวคุณพ่อครัวกำลังทำอาหารอะไรนะฮะ ค่ะ